คำของภาษาไทยเนี่ยมันมีมากมาย
การที่คุณอยากจะเป็นคอเล่าคุณก็ต้องถนัดเรื่องภาษาไทยด้วย
แต่จริงแล้วคนไทยอย่างเราก็ต้องถนัดภาษาไทยล่ะค่ะ
บางคำมันก็อาจจะมีบ้างที่จำไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใช้เขียนผิดผิดถูก
ถูกอย่างเช่นคำว่า หนุ่มคนนี้เขาจะมาสอนคุณชนะและคุณผู้ชม
เขียนคำภาษาไทยคำนี้ให้มันถูกต้อง
สเปคไม่ได้เขียนแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ไม่ได้เขียนแบบนี้ด้วย มันเขียนว่าแกมัน
เขียนว่าแกมันเขียนว่าแก คิมิโนโตะมากเลย คิมิโนโตะคืออะไร เพลงไงคุณฟังเมื่อกี้ เออ สเปคเขียนยังไงคุณชนะเขียนเป็นไหม คิมิโนโตะ แต่แต่สนใจคำว่าสเปคก่อน โอ้ยเอาเขียนคำว่า
เป็นคำว่าแกนี่มันหมายความว่าจีบสาวอย่างนี้เหรอ?
เวลาคุณจีบสาวคุณใช้มุกยังไงไหนลอง

ผมเจอสปาร์คแล้วก็ลากไปเอาเลย

ไปเอาใจเขาสิคุณตกใจอะไรกันล่ะ
ตกใจคุณใช้วิธีฉุดกระชากลากถู
ก็ถ้าเจอแล้วสปาร์คผมก็ลากไปเอา

อันนี้มันเป็นวิธีที่ไม่ควรทำตาม
ถ้าน้องหนูดูอยู่นะคะก็โปรดเข้าใจด้วย
ใช้วิจารณญาณในการรับฟังคุณชนะนะคะ โอ้เอา
แต่ว่าเวลาจะเขียนคำว่าสเปคสเปคแบบไหนไม่รู้

เอาเป็นมุกดีเอาไว้จีบสาวขำกัน
เดี๋ยวนี้สาวจีบหนุ่มได้เดี๋ยวฉันจำก่อน จำก่อน